ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นอุบัติเหตุค่ะรถพ่วงหัวลากฝ่าไฟแดง ที่สามแยกครับ
แล้วก็ไปชนกับรถกระบะรถกระบะเนี่ยพังยับเลยนะคะ
คนขับรถกระบะคือรอดปฏิหารนะคะภาพนี้ค่ะ
เนี่ยเต็มแบบนี้เลยเป็นสามแยกนะคะที่จังหวัดเลยนะคะ

เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ก็คือตามภาพเลยค่ะรถพ่วงหัวลากเนี่ยฝ่าไฟแดงตรงนั้นเป็นสามแยกพอดี
แล้วรถกระบะเข้ามาถูกแล้วแล้วเลยไปชนแบบเต็มเต็มกลางลำสำหรับรถกระบะเลยนะคะ
แล้วถ้าเห็นสภาพรถของรถกระบะเนี่ยที่พังยับหลายคนก็โอ้โหต้องนึกเลยว่า
คนขับจะเป็นอะไรไหมเนี่ยดูสภาพรถค่ะ
คนขับคือรอดปฏิหารจริงเห็นสภาพรถแล้วน่าตกใจ
คือกระบะเขาไฟเขียวทางฝั่งเขาเขาก็มาของเขาถูกทางแล้วแต่ว่ารถพ่วงเนี่ยฝ่าไฟแดงมา

คนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่ามาถึงสามแยกมีสะพานอยู่ข้างหน้ามีเสาบังอยู่มีสัญญาณไฟแดงเนี่ย
เขาไม่เห็นเขาบอกว่าเสาบัง ไม่เห็นว่าไฟแดงเลยขับพุ่งไปเลย
ชนแบบคือภาพจากกล้องวงจรปิดมันไม่มีเสียงนะแต่จริงแล้วเนี่ยคนขับรถเขาบอกว่าเสียงรถชนกันเนี่ยนะ
เสียงดังมากจริงแต่ยังเคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บหนักแล้วก็ไม่เสียชีวิตนะคะ ครับ